มีให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะนะคะ
คราวนี้เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นกับแม่ค้าขายผลไม้
เขาขับรถกระบะรับผลไม้จากตลาดไทยปฐุมธานี
เธอต้องเรียกเจ้าหน้าที่มายังดีที่โทรศัพท์มือถือมีสัญญาณนะ
แล้วกว่าจะไปช่วยได้กว่าจะตามเจอเป็นชั่วโมงอะค่ะ

ป่าลึกตอนนี้บอกตอนนี้บอกว่า
รอยต่อระหว่างสามอำเภอนะครับ นามน นามน โพชัย ดอนจานและร่องคำครับ

พอจะมองเห็นแสงไฟรถไหมคะตอนนี้คือคือเข้ามาลึกลึกมากแล้ว
นี่ค่ะ อืมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนดึกด้วยไงเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ โอ้โห
ทางหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน ครับ
แล้วหลงเข้าไปในป่าสงวนแห่งชาติ
ที่อำเภอนามนจังหวัดกาลสินถูก ขับเข้าไปในป่าสงวนแห่งชาติ ป่าสงวนเลย
แล้วติดลมด้วย ก็เลยต้องเรียกเจ้าหน้าที่ให้ไปช่วย ครับ อ่า
ตอนแรกนะคะอาสาสมัครสมาคมร่วมใจกาลสิน
คิดว่ารถกระบะคันนี้อยู่ในเขตรอยต่อของอำเภอนามน
อำเภอดอนจานอำเภอร่องคำจังหวัดกาลสิน และอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ครับ อ่า
หากันเป็นชั่วโมงไม่เจอเป็นป่าสวนยางพาราเยอะเลยนะคะ
แล้วก็ไม่มีบ้านคนเลยอะน่ากลัวนะสุดท้ายเจอ
กระบะนิสสันสีบรอนทองทะเบียนกไก่ลิงสองเจ็ดหนึ่งแปดกรุงเทพ
ติดลมอยู่กลางป่าค่ะในพื้นที่รอยต่อตำบลสะอาดชัยศรี
กับตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาลสินนี่ดูสภาพรถนะคะ
โอ้โหเข้ามาถึงนี่เลยอะ อ่า ใช่ แล้วก็มีผู้หญิงอายุไม่เกินสี่สิบอะค่ะ
เธอเป็นแม่ค้าขายผลไม้ยืนอยู่ข้างรถครับเนื้อตัวเนี่ยมอมแมมเลยนะคะ
ยังดีนะมีชาวบ้านที่กรีดยางพาราอยู่แถวนั้นก็มาช่วย
จุดที่รถติดลมห่างจากหน้าผาแค่ห้าสิบเมตรนะคะ แล้วหน้าผาสูงชันด้วยอะค่ะ โอ้โห
อีกนิดเดียวจะหล่นหน้าผาแล้วสิ ดีที่ไปติดลมอะเอาจริงดีที่ติดลมอยู่อะ ครับ
ไม่งั้นโอ้โหไม่รู้จะไปโดนไปเจอหน้าผาแล้วร่วงลงไปหรือเปล่า
ท้ายกระบะก็มีผลไม้เต็มเลยนะคะ ล้อหลังสองข้างติดลมอยู่นะคะ ครับ
ก็เลยช่วยกันกว่าจะช่วยออกมาได้สี่ชั่วโมงแต่ก็ไม่สามารถเอารถกลับมาได้แบบง่าย
ต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาช่วยกันเข็นนะคะคือยากมาก
กว่าจะเอารถออกมาจากหล่มที่ติดอยู่แล้วกว่าจะออกกันมาจากป่าได้อะค่ะ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง

ต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเลยแหละ
คงไม่กล้าคงต้องให้เจ้าหน้าที่นำทาง
หญิงสาวเจ้าของรถคนนี้นะคะเขาบอกว่าเขาเป็นแม่ค้าขายผลไม้
ก่อนเกิดเหตุขับรถไปรับผลไม้ที่ตลาดไทยจังหวัดปฐุมธานี
จะเอาไปขายที่บ้านในอำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสิน

แล้วทางมันแคบลงเรื่อยอะค่ะแล้วสองข้างทางเป็นป่า
นี่ไงอย่างนี้ไง ให้ตรงไปต่อ
แล้วสองข้างทางเต็มไปด้วยป่า
ถ้าไม่ดีหยุดรถค่ะ ครับ
พยายามจะกลับออกไปทางเดิมแต่จังหวะนั้นรถติดลมพอดี
แล้วเป็นจุดที่ห่างจากหน้าผาแค่นิดเดียวแค่ห้าสิบเมตร
ก็เลยเดินหาสัญญาณโทรศัพท์
ยังดีนะที่มีสัญญาณโทรศัพท์
ก็โทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งขอความช่วยเหลือและยังโชคดีอีกหนึ่งอย่าง
มีชาวบ้านกรีดยางอยู่แถวนั้นเขาก็มาช่วยนะคะ
มาดูเส้นทางกันหน่อยค่ะที่รถกระบะคันนี้หลง
จุดแรกก็คือเริ่มจาก บรรทุกผลไม้ออกจากตลาดไทยจังหวัดปฐุมธานีใช่ไหมคะ
แล้วก็หลงเข้าไปในป่าพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าโดงแม่เผ็ด
รอยต่อตำบลสะอาดชัยศรีกับตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาลสิน
นี่ค่ะตามเส้นทางแบบนี้นะคะ มุ่งหน้าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ ครับ
แต่ว่าไปหลงป่าติดลมซะก่อนครับ
แม่ค้าคนนี้ก็ต้องขอบคุณอาสาสมัครกู้ภัยขอบคุณชาวบ้านนะคะ
ที่ช่วยเหลือจนกลับบ้านได้อย่าง ปลอดภัยค่ะครับ
แต่ว่าส่วนหนึ่งเราต้องพอจะรู้ทางอยู่ด้วย
ดิฉันน่ะเคยเลยไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนแล้วอย่างนี้เลยคือตรงไป
ตรงไปแต่มันเริ่มแคบเริ่มแคบเริ่มแคบแล้วเป็นป่า ตัดสินใจถอยเหมือนกันไม่เชื่อแล้ว
นี่ฮะคือต้องรู้ทางอยู่บ้างไม่อย่างนั้นก็จะไปแบบทีนี้ไม่รู้จบเลยทีนี้